ใกล้จะคริสต์มัสแล้ว
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เขาจัดตกแต่งร้านตัดผม
ให้เข้ากับบรรยากาศคริสต์มัส
นี่ เอาเดี๋ยวดู ตัดเป็นรูปหมวกค่ะคุณ

เป็นบรรยากาศก่อนวันคริสต์มัสในจังหวัดเชียงใหม่
ร้านก็เริ่มมีการจัดตกแต่งร้านพร้อมกับแต่งชุดซันต้าซันตี้แบบนี้

เช่นเดียวกับที่ร้านนี้โอ้โหเป็นร้านโด่งดังเราเล่าข่าว
ก็เจอร้านนี้มีอะไรแปลกมาให้เรานำเสนอ
หลายครั้งเลยทีเดียวเลยแหละร้านนี้
ร้านตัดผมเหลาหัวบายบุ๋ม
มีสาขานะสาขาบ้านถวายอำเภอหางดง

ร้านนี้เขาดังเขามีการจัดตกแต่งร้านด้วยต้นคริสต์มัส
ต้อนรับเทศกาลคริสต์มัสที่จะมาถึงและของขวัญนานาชนิด

อย่างมั่วเลย

นี่เห็นไหมเขามีรูปนี่เป็นรูป

แล้วก็ ซันต้าซันต้านี่ เป็นไงล่ะเจ้าของร้านคนนี้นะครับ ใช่แล้ว ลากเลื่อน รายละเอียดเยอะนะ
นายนบพรเชื้อประยูนก็คือช่างบุ๋มนี่แหละ
พร้อมด้วยลูกสาวน้องไข่หวานนะครับ
ก็สวมชุดบริการลูกค้าแบบนี้
โอ้โหเขาบอกว่าถูกใจวัยรุ่นวัยโจ
ให้ความสนใจมาตัดผมทรงคริสต์มัส
อย่างที่เห็นในภาพไปเมื่อสักครู่มากันเยอะจริงนะครับ
จากนี้ยังรับตัดแกะลายทรงผมวันคริสต์มัส
แล้วก็ยังมีลายซันต้าลากเลื่อนด้วยกวางเลนเดียที่เราเห็นกันไป
แล้วก็มีทรงซันตาคลอสหลายทรงเพื่อเอาใจลูกค้า

รีบไปตัดกันนะครับเพราะว่าไกลจากคริสต์มัสแล้ว
ใช่ค่ะเดี๋ยวพอปีใหม่ต้องเปลี่ยนทรงอีกนะ
เดี๋ยวเขาต้องเปลี่ยนเป็นทรงปีใหม่

ทำไงดีล่ะ บางคนเขาก็แกะเป็นตัวเลขแบบ เป็นรูปพลุไหม
คศคริสตศักราชหรือว่าเป็นตัวพศอะไรอย่างนี้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวหนังสือกันไป
ปี สองพันสิบแปด นะ